คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่านะคะ
บอกเลยนะคะว่าช่วงนี้
มันก็ยังอยู่ในช่วงของปีใหม่เนาะนะคะ

เดินทางมาแวะเวียนอยู่ที่บันเทิงไทยรัฐ

ว่าจะมีโอกาสได้ฟังซิงเกิลบ้างหรือเปล่านะคะ
แฟนถามมาแบบนี้อยากจะฟังเพลงใหม่จริง
งานนี้ค่ะเจ้าตัวก็ยืนยันเสียงหนักแน่นนะว่ายังไม่มีเร็ว
งานนี้ค่ะเจ้าตัวก็ยืนยันเสียงหนักแน่นนะว่ายังไม่มีเร็วนี้แน่นอนนะ
เนี่ยอยากจะทุ่มเทเวลาให้กับงานเพลงอยากให้มันออกมาดีนะ
เขาบอกว่าอย่างนี้นะซึ่งตอนนี้ค่ะต้องทุ่มเวลาให้กับงานละครก่อนนะ
ค่ะ ทำงานก่อน มุ่งงานอย่างเดียวเลยค่ะปีนี้

งานใหม่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะเพราะว่าดูท่าทางจะไม่ค่อยมี
เวลาอัดใหม่แล้วค่ะอยากให้มีผลงานใหม่อยู่เหมือนกันแต่ว่า
คือถ้าทำแล้วเนี่ยเราจะต้องทุ่มเทเวลากับตรงนั้นมากๆเกรงว่าจะยังไม่มีเวลา

วางเลยค่ะเพราะว่า อยู่บนเวที

ใส่ใจจริงเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ก่อนไปนาน